คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันหน่อยฮะพ่อค้าแม่ขายร้องเรียนมา
บอกว่าโอ้นี่มีมาเฟียหรือเปล่ามาเฟียเตียงผ้าใบเนี่ย
มาอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐมายึดชายหาดที่ภูเก็ตแห่งนี้นะครับ
ชาวบ้านทำมาค้าขายไม่ได้แล้วเอาภาพนี้มาฟ้องสื่อ
คุณผู้ชมบอกโอ้โห ถึงขนาดเป็นมาเฟียแล้วยังไม่พอ
อ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่รัฐไม่พอถือปืนมาข่มขู่ชาวบ้านแบบนี้นะครับ
ชาวบ้านในจังหวัดภูเก็ตส่งภาพนี้มาร้องเรียนกับไทยรัฐของเรานะฮะ
ขอให้ตรวจสอบหน่อยว่าชายคนนี้ถือปืนข่มขู่ชาวบ้าน
ไม่ให้เข้าไปขายของที่ชายหาดฟรีดอมหรือว่าหาดไม้งาวที่ตำบลกรณอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
ตอนนี้ชาวบ้านชาวช่องเขาหวาดกลัวมากนะฮะว่าคนคนนี้เป็นใครนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราลงพื้นที่ไปพบกับคุณต้อม
คุณต้อมนามสมมุติแล้วกันนะฮะอายุสี่สิบปี
บอกว่าชายในภาพที่ถือปืนเนี่ยคือนายน้อย แล้วก็คุณต้อมเล่าให้ฟังแบบนี้
ภาพนี้คือเหตุการณ์เมื่อปีหกสี่แล้วนะฮะขณะที่เจ้าตัวเนี่ยถือปืน
ขู่ห้ามชาวบ้านเข้าพื้นที่หาดฟรีดอมหรือหาดไม้งาว เหตุการณ์นี้สืบเนื่องต่อเนื่องยาวนานคุณ
ตั้งห้าหกปีจากปีห้าเก้าคือมีการเพิกถอนโฉนดที่ดินบนหาดฟรีดอม
หลังพบว่ามีการออกโฉนดไม่ชอบเพราะว่าลุกพื้นที่ป่าสงวนนะฮะ
ดังนั้นชาวบ้านจึงย้ายลงมาอยู่ด้านล่างกระทั่งช่วงโควิดระบาด
ปรากฏว่ามีผู้ชายคนนี้แหละที่ถือปืนคนนี้ชื่อนายน้อยเนี่ยนะครับ
เขาอ้างตัวว่าเป็นหน่วยงานรัฐมาจากหน่วยงานรัฐ
เข้ามาใช้พื้นที่คุณและกลายเป็นมาเฟียเตียงผ้าใบเพราะอะไร
เอาเตียงผ้าใบกว่าร้อยชุดมาตั้งไว้ เอาร้านอาหารเอาเครื่องดื่มเนี่ย ค่ะ
มาให้บริการบริเวณริมหาดทำรั้วกั้นเลยเก็บเงินค่าผ่านทางนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ โอ้โห
ต้องจ่ายคนละ สองร้อยสามร้อย บาทนะคุณ เอ๊ะมันตกลงเป็นชายหาดสาธารณะหรือยังไง โอ้โฮ
คืองงมากคือเขาทำเหมือนกับเป็นเขาเป็นเจ้าของทั้งหมดเหรอคะ
ถึงจะเก็บอะไรได้ถึงจะตั้งอะไรได้เนี่ย นั่นสิครับ
ส่วนนักท่องเที่ยวไทยก็โดนเก็บเงินเหมือนกัน หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
อันนี้เป็นฝั่งที่เขาร้องเรียนมาให้ข้อมูลนะฮะ ค่ะ
เขาไม่ได้เป็นตัวแทนของเจ้าหน้าที่ครับผม ไม่ได้ว่ามีบัตรหรือว่าแสดงตัวอะไรแบบนี้ก็ไม่ไม่ครับ
ก็แดงแค่ว่าเออบางทีเขาถือมีดก็ถือมีดลงไป
บางทีเขายืนอยู่บนทางทางลง เดินลงไปเขาก็ถือปืน
นี่ฝั่งของตัวแทนชาวบ้านเขาร้องเรียนมาเราก็ไปพูดคุยนะฮะ
ทีนี้ถามว่าเรากลัวกับเหตุการณ์นี้ไหมกลัวที่จะต้องไปพูดคุยและหาตัวคนถือปืนไหม

ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปยังหาดฟรีดอมนะครับตามหาชายที่ถือปืนในภาพ
กระทั่งพบฮะพบเสียเล็กเซียนใต้นิฉายา ก็คือนายปรินทร์เรืองรัตนวานิช
ยอมรับว่าผมนี่แหละคือบุคคลในรูปนี่แหละ คนเดียวกัน อุ้ยคือคนเดียวกันเลยเหรอ
มาเปรียบเทียบถามเขาไหมนักข่าวเราถามไหมว่าเออเสียเล็ก
เสียเล็กใช่มาเฟียไหมคะ ถามตรงๆเป็นมาเฟียหรือเปล่า
เขายืนยันว่าไม่ใช่มาเฟียหาดฟรีดอมนะพาผู้สิทธิ์ของเราไปดูปืนลูกซองด้วยนะ
เป็นปืนไรเฟิลและเครื่องกระสุนยืนยันว่าปืนทุกกระบอกมีการขออนุญาตครอบครองอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
ส่วนภาพถือปืนถูกแชร์กันเป็นภาพเก่าปีหกสี่แล้วก็ถือในพื้นที่บ้านตัวเขาเอง
ไม่ได้เอาไปข่มขู่ใครนะครับ
ตอนที่ถือปืนเนี่ยเพราะปืนมันอยู่ในบ้านพี่จังหวะที่พอดีพี่อะ
กำลังพอช่วงประมาณกลางคืนเนี่ยเราก็ต้องมีปืนอยู่ด้วย
เพราะว่ามันมีคนที่ ไม่ประสงค์ ดี แล้วก็มาล่าสัตว์ป่าระแวดระวัง ภัย เออ
ล่าหมูป่าบุกรุกที่ดิน แล้วทีนี้อาวุธปืนพี่มีใบปสี่เดี๋ยวพี่ให้เรา
เราถูกต้องตาม กฎหมาย ทีนี้มันมีคนนำภาพก๊อปจาก อ่าฮะอ่าฮะ
ตรงโค้งนั้นคือพื้นที่ของป่าไม้ อ้าวโค้งไหนพี่ไหนพาไปดูหน่อย
เล็กก็เลยพาทีมข่าวของเราลงไปยังหาดฟรีดอมนะฮะ
ซึ่งจากการสำรวจก็พบว่ามีทางลาดหน้าหาดสองเส้นทาง
เป็นทางเดินเท้าไม่ได้เก็บค่าผ่านทางมาหลายปีแล้ว
ก่อนหน้านั้นอาจจะเก็บนะแต่ไม่ได้เก็บมาหลายปีแล้ว
ระยะทางเดินตรงนี้ สี่ร้อยห้าสิบ เมตรนะฮะเดินก็ค่อนข้างลำบากเหมือนกัน

อีกเส้นทางเป็นพื้นที่ของชาวบ้านที่ทำทางลงไปยังหาดฟรีดอม
ต้องเสียค่าผ่านทาง หนึ่งร้อย บาทสำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ

พอมาถึงหาดฟรีดอมทีมข่าวก็ไปคุยกับคนเก็บค่าผ่านทาง
ยืนยันว่ามีการเก็บค่าผ่านทางจริง
เนื่องจากเส้นทางดังกล่าวเป็นถนนส่วนบุคคล
และต้องมีงบค่าทำถนนเพื่อปรับเส้นทางให้เดินสะดวกนะฮะ
ล่าสุดฝ่ายปกครองอำเภอกระทู้เทศบาลกะรน
แล้วก็ตำรวจสพกบรนลงพื้นที่หน้าหาด

ว่ามีใครผิดใครถูกอะไรอย่างไร
พร้อมกับนี่ต้องตรวจสอบข้อร้องเรียนเรื่องมาเฟียชายหาดทั้งหมดนะฮะ
ทางฝ่ายปกครองบอกเบื้องต้นไม่พบความผิด

และไม่มีคนคิดค่าทางเข้าหาดฟรีดอม
ยกเว้นถ้าเป็นพื้นที่ของเอกชนอะไรเขานะครับ
เรื่องนี้ชาวบ้านเขาร้องเรียนมาก็ต้องมีการตรวจสอบ

ก็ต้องไปชี้แจงให้เข้าใจกันทั่วหน้าด้วยนะครับ